มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวกันนะคะคุณแม่เขาโพสต์เรื่องราวว่าลูกสาวเนี่ย
อายุหกขวบกับแปดขวบถูกผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี
เป็นคนงานในสวนยางพาราค่ะล่อลวงเข้าไปในที่ลับตาคน
จากนั้นก็ถอดกางเกงออกมาโชว์อวัยวะเพศให้เด็กดู
แล้วก็ถามว่าเนี่ยเคยเห็นไหมแบบนี้
คุณแม่คนนี้ก็นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ขณะตำรวจโรงพักนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าจับกลุ่มเด็กชายอายุสิบสี่ปีเป็นคนงานกรีดยางอยู่แถวนั้น
ทำอนาจารย์กับลูกสาวสองคนของเธอ โดยเธอเล่ารายละเอียดว่า
ลูกสาวสองคนไปเล่นน้ำที่เขื่อนน้ำล้นบ้านยอดเหลืองในอำเภอนพิตำ
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลบ้านยายมากนักจากนั้นมีคนร้ายเป็นคนงานกรีดยางอะค่ะ
หลอกล่อเด็กให้เข้าไปในท่อส่งน้ำแล้วก็ถามว่าเคยเห็นไหม
พร้อมกับถอดกางเกงโชว์ของลับให้ดูอะค่ะ ค่ะ
เด็กตกใจนะคะร้องวิ่งออกมาแต่ถูกมัดมือเอาไว้
สุดท้ายเด็กสะบัดมือหลุดวิ่งหนีออกมาได้
คนร้ายตามมาไม่ทันค่ะเพราะว่าท่อส่งน้ำเนี่ยมันแคบ
ท่อน้ำมันแคบทำให้ลูกสาวรอดมาได้
วิ่งกลับบ้านไปบอกแม่ ลองคิดดูนะคะ
ว่าถ้าเด็กไม่สามารถหลุดลอดออกมาได้จะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยโพสต์เตือนให้ระวังลูกหลานด้วยนะคะ
สองพี่น้องอยู่ในหมู่เก้าที่บ้านยอดเหลือง
ในตำบลนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อืมครับอ้าว